คนที่เขาเป็นคนใช้รถใช้ถนนเขาเดือดร้อน
บอกว่ามันมีจุดก่อสร้างยังไม่รู้ด้วยนะตอนนี้ว่าเป็นจุดก่อสร้างของอะไร
แต่ขี่มอเตอร์ไซค์มาดีกำลังจะกลับแต่มันช่วงกลางคืนแหละ
คือกลายเป็นไปสะดุดเหมือนเป็นฝาท่อมันเผยออกมา
มันเกยขึ้นมาสูงจากพื้นถนน

พอเขามาเสร็จปุ๊บเขาไม่ใช่รถยนต์นะคุณ

อันนี้คือเพราะเขาสะดุดปุ๊บเขาล้มบาดเจ็บนะคะ
คือเย็บกว่าหกเข็มคิ้วแตกเลย
ที่สำคัญเจ้าตัวอยากเรียกร้องแหละ

แล้วทำไมถึงไม่มีใครมารับผิดชอบเลย
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่ทางตัวคนเจ็บเนี่ยขี่รถมาเห็นไหมคะ
ขี่ตรงมาดีลักษณะทางด้านเลนซ้าย

ว่ากำลังมีการก่อสร้างมีแสงไฟเนี่ย
ของตรงก่อสร้างเนี่ยเปิดไฟวาบเอาไว้
หลังจากนั้นแป๊บเดียวเท่านั้นเขาสะดุดตรงนั้นนะคะแล้วรถคว่ำเลยค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะคะเป็นพนักงานส่งของค่ะชื่อคุณธนงศักดิ์นะคะอายุยี่สิบสี่ปี
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาตรงจุดนั้นช่วงวันที่เกิดเหตุเนี่ยคือ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
ตรงบริเวณจุดนั้นคือหน้าบริเวณกรมชลประทานปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าผ่านตรงหน้ากรมชนเนี่ยแล้วจะกลับบ้านพักค่ะ
ตรงบริเวณรัฐนาธิเบสนี่นี่คุณผู้ชมจะให้ดูภาพ
เมื่อกี้นี้โอ้โหเป็นภาพคิ้วเขาแตก
เจ้าตัวบอกว่าอยู่ดีผมก็มาสะดุด
สะดุดไอ้ฝาท่อที่มันมีความสูงขึ้นมาเกยพื้นถนนขึ้นมา
สุดท้ายเย็บไปหกเข็ม
รถมอเตอร์ไซค์พังเสียหายใช้งานไม่ได้บาดเจ็บไม่ใช่แค่คิ้วนะ
แขนขามือนี่ตามภาพเต็มไปหมดเลยค่ะ
แล้วเจ้าตัวบอกว่าเรื่องนี้จริงเนี่ยผมอยากจะขอความเป็นธรรมนะ
เพราะผมก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วแต่ทำไมมันไม่มีอะไรคืบเลย
ทีนี้ล่าสุดก็เลยเอาไปร้องกับทนายค่ะทนายโป้ง
ก็บอกว่ามีการพูดคุยนะคะกับตัวคนเจ็บแล้ว

ธนงศักดิ์บอกว่ายังไม่ได้รับการเยียวยาใดเลย

แล้วตัวเขาเองเนี่ยคือเขาขาดรายได้นะคุณ
พอเขาเจ็บเขาก็ต้องหยุดงานไปส่งของไม่ได้

เหตุการณ์นี้เจ้าตัวบอกแล้วค่ะว่า

มีบริษัทประกันน่าจะเป็นของหน่วยงานที่ก่อสร้างในคืนนั้นหรือเปล่า

เพราะติดต่อมาหาคุณธนงศักดิ์แล้วบอกว่า
ให้เก็บตัวใบเสร็จรับเงินที่ไปหาหมอเอาไว้

หลังจากนั้นไม่มีใครติดต่อมาหาเขาอีกเลย
และยังบอกด้วยว่าให้เอารถไปที่ร้าน
ไปเช็คประเมินค่าซ่อมความเสียหายต่าง

ไม่มีใครติดต่อมาก็เลยอยากจะมาเรียกร้องค่ะ
เขาปิดเลยครับปิดให้เหลือเลนเดียวที่
เหลือแต่เลนที่เนี่ยพี่ตรงท่อเนี่ยครับ

ล้มแล้วทำไมถึงหัวแตกอะคะ หัว

ฟุตบาทตรงนี้เหรอคะ ใช่ใช่ครับพี่

เจ้าตัวบอกตอนนี้ไปโรงพยาบาลทำแผลไม่ได้ด้วยนะ
ผมต้องทำแผลเองเพราะผมไม่มีรายได้แล้วนะคะ

ทนายโป้งบอกว่าข้อมูลของคนเจ็บเนี่ย
เล่าให้ฟังแล้วประกอบกับคลิปหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งเราก็เปิดให้คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่แจ้งความไว้แล้วก็จริง
เดี๋ยวตอนนี้จะต้องเร่งให้พนักงานสอบสวนเนี่ย
หาคนมารับผิดชอบแล้วต้องไปดูไปตรวจสอบก่อนว่า
เนี่ยเป็นหน่วยก่อสร้างทำงานตรงนี้เนี่ยเป็นของที่ไหน
ซึ่งเชื่อว่าเดี๋ยวตำรวจเนี่ยก็น่าจะสามารถติดตามได้นะคะ

ก็ต้องไปเช็คอีกว่าไอ้ตรงจุดที่ก่อสร้าง
มีการติดตั้งระยะสัญญาณไฟไว้เท่าไหร่อย่างไร

ถ้าเกิดว่าเกิดจากความบกพร่องของเจ้าหน้าที่หน้างาน
หน่วยงานนั้นๆเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมารับผิดชอบนะคะ